สารปกครองกลางนั้นได้พิพากษายกฟ้องกรณีที่
หน่วยงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งอดีตหัวหน้าที่ดูแลพื้นที่แก่งกระจาน
ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยใช้กำลังเจ้าหน้าที่นั้น
เข้าไปรื้อถอนที่พักอาศัยและยุ้งฉางข้าวของชาวกะเหรี่ยง
บ้านบางกรอยในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานนะครับ
ไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในช่วงเวลาดังกล่าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ติดตามจากรายงานครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสารปกครองกลาง
ได้พิจารณายกฟ้องในคดีที่นายคออี้มีมิ
ผู้นำทางจิตวิญญาณชาวกะเหรี่ยงพร้อมกับพวกรวมสี่คน
ยื่นฟ้องกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
กรณีใช้อำนาจโดยมิชอบเผาบ้านและยุ้งฉางของชาวกะเรียง
รวมถึงขับไล่ชาวกะเหลี่ยงบางกอยออกจากป่าแก่งกระจาน

โดยสารได้พิจารณาแล้วเห็นว่าที่ดิน
แปลงที่เกิดเหตุไม่ใช่พื้นที่ที่ราชการจัดสรรให้ทำกิน

แต่เป็นที่ดินที่มีการบุกรุกแพ่วถางป่า
เพื่อใช้ในการเพาะปลูกพืชเกษตรและได้ก่อสร้างเพิงพัก
ยุ้งฉางข้าวบนที่ดินดังกล่าว
เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบจึงทำการเจรจา
และกำหนดเวลาให้ทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
พร้อมเก็บทรัพย์สินออกจากพื้นที่
เมื่อพ้นเวลากำหนดเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปตรวจสอบ
พบว่ายังมีสิ่งปลูกสร้างจึงทำการรื้อถอน
และเผาทำลายตามมาตรา ยี่สิบสอง

ถือว่าเป็นการกระทำเกินอำนาจ
ศาลจึงพิพากษาให้กรมอุทยานแห่งชาติ
จะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทน

โดยกำหนดค่าสินไหมในส่วนของข้าวของเครื่องใช้ ห้าพัน บาท
และสินไหมในส่วนของข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวอีก ห้าพัน บาท
รวมแล้วจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทั้งหมดคนละ หนึ่งหมื่น บาท

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ที่นำโดยนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร

ได้สนที่กำลังกับทหารทัพยาเสือ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดฝ่ายปกครองจังหวัดเพชรบุรี
และตำรวจปทศไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ นาย
เข้าปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด
โดยขณะที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการบินสำรวจพื้นป่า
ได้พบเห็นพื้นที่บุกรุกใหม่เพื่อปลูกข้าว
แต่ได้สังเกตเห็นกัญชาขึ้นสลับกับต้นข้าว
จึงได้นำกำลังเข้าลื้อถอนต้นกัญชา
พร้อมทั้งลื้อทำลายเพลิงพักที่ตากกัญชา
ทำให้เกิดปัญหาฟ้องร้องกันมาจนถึงปัจจุบัน

คือคำยืนยันของนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมา
พอเข้าไปปราบปรามเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็มีปัญหาหมายความว่า
ชุมชนที่นั่นหนีอพยพย้ายถิ่น

ไอ้ที่เขาบอกเป็นบ้านเป็นหมู่บ้านมันไม่มี

หลังจากนั้นเราดำเนินการก็ทำลายทั้งกัญชาทั้งพืชผล
ไม่ใช่พืชผลนะทั้งกัญชาแล้วก็เพิงพัก

ไม่ว่าจะเป็นซากสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นเลียงผาหมูป่าเก้งกวาง
แม้กระทั่งหนังเสือ เราก็เจอในเพิงพัก

หลังจากที่เขาหนีแล้วเขาเอาไปไม่หมดนะ

เจอทั้งอาวุธสงคราม เจอทุกอย่างที่นั่น

พื้นที่ดังกล่าวเป็นชุมชนดั้งเดิมของชาวกะเรียง

ไม่ใช่ที่ดินที่มีการบุกรุกใหม่

การทำไร่หมุนเวียนตามภูมิปัญญาของชาวกะเรียง

ชาวกะเหลี่ยงและทนายความจะมีการหาลือกันอีกครั้ง
จากนี้จะต้องดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงเช่นใด
ทีมข่าวแถวรัฐทีวีรายงาน